ทางรัฐบาลญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ประกาศจะร่วมมือกับสหรัฐ
ในการที่จะตอบโต้เกาหลีเหนือค่ะหลังจากที่ได้ใช้ระเบิดไฮโดรเจนนะคะ
ขณะเดียวกันทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ก็กำลังอยู่ระหว่างหารือกันว่าจะเพิ่มแนวทางในการคว่ำบัตรเกาหลีเหนืออย่างไร
สมาชิกได้ประนามการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งที่ สี่ ของทางการเกาหลีเหนืออย่างรุนแรง
ระบุว่าการทดลองดังกล่าวเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงของนานาประเทศ
อีกทั้งยังขัดต่อข้อตกลงหลายข้อ
และเพื่อแสดงจุดยืนต่อประเด็นดังกล่าว
คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยืนยันว่าจะมีการกำหนด
มาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลเกาหลีเหนือเพิ่มเติมเร็วๆนี้ค่ะ
เตรียมเคลื่อนไหวต่อต้านเกาหลีเหนือด้วยเช่นกัน
โดยโฆษกระทรวงการต่างประเทศของจีนเปิดเผยว่า
ทางการจีนจะเรียกเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำกรุงปักกิ่งเข้าพบ

พร้อมทั้งสั่งกองกำลังจีนให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขณะที่นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นออกมายืนยันว่า
ญี่ปุ่นจะเพิ่มมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือเร็วนี้
และจะร่วมมือกับสหรัฐต่อต้านการทดลองระเบิดไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น

ที่ประกาศร่วมมือทางการกับสหรัฐเพิ่มเติม
เพื่อวางแผนตอบโต้เกาหลีเหนือด้วยเช่นกัน
ซึ่งวันพรุ่งนี้ทั้งเกาหลีใต้ก็จะกลับมากระจายเสียงโฆษณาชวนเชื่อ
ต้านเกาหลีเหนือบริเวณพรมแดนอีกครั้ง
หลังจากที่ยุติการกระจายเสียงดังกล่าวตามข้อตกลงเมื่อปลายปีที่แล้ว
ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยยังได้ออกแถลงการเรียกร้องให้เกาหลีเหนือ

ซึ่งบรรทอนความพยายามร่วมกันของประชาคมระหว่างประเทศ
ต่อการไม่แพร่กระจายและการปลอดอาวุธนิวเคลียร์ของคาบสมุทรเกาหลี
แม้ว่าเกาหลีเหนือจะยืนยันนะคะว่าการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนเมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จ
แต่รัฐบาลสหรัฐยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าการทดสอบดังกล่าวเกี่ยวข้องกับระเบิดไฮโดรเจนจริง
ตามคำกล่าวอ้าง หลังสำนักงานควบคุมนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นระบุว่า
ยังไม่พบสารเคมีทางภาคพื้นดินและอากาศแต่อย่างใด
ขณะที่นายโจซิลินโชนี่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์
ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการทดลองใต้แผ่นดินของเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้

แต่เป็นเพียงกระบวนการเสริมสมรรถนะขีปนาวุธด้วยการเติมสารทรีเทียม
เพื่อเร่งให้เกิดปฏิกิริยาการระเบิด
จนทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด ห้าจุดหนึ่ง ในพื้นที่ทดลองค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแค่เกาหลีเหนือเท่านั้นที่เคยทำการทดลองนิวเคลียร์ในประเทศตัวเอง
คุณผู้ชมสามารถติดตามสถิติในการทดสอบนิวเคลียร์จากทั่วโลกได้